คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงมาตรการแนวทางในการช่วยเหลือชาวนาณขณะนี้
ซึ่งทุกระทมอย่างมากนะครับราคาข้าวณขณะนี้
ชาวนาบ่นเหลือเกินว่า หกพัน เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง
ที่เคยอยู่เหนือระดับราคาหมื่นกว่าบาท
รับจำนำยุ้งฉางข้าว
โครงการสินเชื่อชะลอสำหรับเกษตรกร
รวมไปถึงบางคนเริ่มพูดถึงโครงการในอดีตรัฐบาลที่ผ่านมาครับ
หลายโครงการณขณะนี้ถ้าพูดถึงแนวทางที่น่าจะเหมาะสม
และหนึ่งในหน่วยงานที่จะให้ความช่วยเหลือได้ณขณะนี้ในเบื้องต้น
ก็คือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.
เราจะพูดคุยกันในช่วงนี้นะครับกับรองผู้จัดการธกสครับ
คุณสุพัฒน์เอี่ยวฉายครับ สวัสดีครับท่านรองครับ

ท่านรองครับเอาชัดก่อนนะขณะนี้โครงการที่ได้ยินกันบ่อย
สินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี รับจำนำยุ้งฉางข้าว รับจำนำข้าว
เอาเท่านี้ก่อนนะครับเหมือนหรือต่างกันยังไงครับ
ตกลงแล้วอันไหนที่ธกสดูแลรับผิดชอบโดยตรงครับ
ที่สกสได้รับมอบหมายจากรัฐบาลรับผิดชอบโดยตรงเนี่ยก็คือ
สินเชื่อเพื่อรอขายข้าวหรือการนำข้าวขึ้นยุ้งฉาง
ที่เรียกว่าจำนำยุ้งฉางนั่นเองครับ
ซึ่งมีเป้าหมายที่จะดำเนินการปีนี้สองล้านตันข้าวเปลือกครับ
ครับ รับจำนำยุ้งฉางข้าวเป้าหมายคือ สอง ล้านตันข้าวเปลือก
เพื่อจะคือต้องดูดข้าวเข้ามาเก็บไว้ก่อน
ก่อนที่ข้าวล็อตใหม่จะออกสู่ตลาดคือพฤศจิกาธันวานี้ถูกไหมครับท่าน
ก็เป็นช่วงปริมาณข้าวออกมากในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป
ต่อเนื่องทั้งธันวาและมกราคมนะครับ

การเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางเพื่อรอการขายเนี่ยก็จะเป็นหนทางทำให้ราคาข้าวไม่อ่อนตัว
อันนี้คือมาตรการเจตนารมณ์ของระบบการเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางครับ
ครับ ถ้าชาวนาไม่มียุ้งฉางล่ะครับ
นโยบายนี้จะไม่ช่วยเขาเลยเหรอครับ ท่านรองทำยังไงดี
ในรายพี่น้องชาวนาที่ไม่มียุ้งฉางเป็นของตนเองนะครับ
ก็สามารถที่จะนำข้าวเข้าไปเข้าสู่ระบบสากลหรือองค์กรเกษตรกรนะครับ
ซึ่งในปีนี้รัฐบาลเองเนี่ยได้เปิดกว้างให้
นอกจากเกษตรกรรายคนที่มียุ้งฉางเป็นของตนเองแล้วเนี่ย
ยังสามารถนำข้าวไปที่สหกรณ์การเกษตรหรือกลุ่มเกษตรกร
หรือวิสาหกิจชุมชนที่มีฉางข้าวกลางหรือโกดังข้าวกลางไว้
เพื่อเก็บข้าวแทนเกษตรกรรายคนครับ
ก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้ครับ
โครงการนี้ท่านรองครับเพื่อความกระจ่าง
แตกต่างกันไหมครับกับโครงการรับจำนำข้าว
ที่เราเคยได้ยินมาในช่วงก่อนหน้านี้รัฐบาลก่อนหน้านี้ครับท่าน
ต้องทำความเข้าใจเรื่องโครงการรับจำนำข้าวนะครับ
โครงการรับจำนำข้าวเป็นการให้สินเชื่อของธกส.
กล่าวคือธกสเนี่ยให้สินเชื่อเพื่อรอการขายผลผิด
ที่เรียกว่าจำนำสิทธิผลทางการเกษตร
แต่โดยหลักเนี่ยธกสจะให้สินเชื่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาด

เพราะงั้นการให้สินเชื่อเนี่ยจะต้องให้สินเชื่อเนี่ยไม่เกินกว่ามูลค่าข้าว
อย่างเช่นวันนี้มีมติคำตรีที่กำหนดราคาข้าว
ซึ่งเป็นราคากลางที่กระทรวงพาณิชย์โดยคณะกรรมการนบขได้กำหนด
เห็นว่าราคากลางข้าวปีนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ช่วงราคาตั้งแต่ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ครับ
แล้วก็โดยประมาณการค่ากลางที่มีโอกาสเป็นไปได้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท นะครับ อืม
อันนี้ธกสจะให้สินเชื่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ เก้าพันเก้าร้อย บาท
แต่ว่าในชั้นนี้เนี่ยนบขและคำตรีได้มีมติชัดเจนว่าในชั้นนี้เนี่ย
ให้ธกสให้สินเชื่อภายในกรอบวงเงินเพียง เก้าพันห้าร้อย บาทต่อตันข้าวเปลือก
อันนี้คือระบบจำนำยุ้งฉางจริงครับ
ครับผม ซึ่งเอาตัวที่ตัวเลขก่อนนะครับ

เพื่อจะดูดซับข้าวออกมาจากระบบเอาชะลอไว้ก่อน

ถ้า หากว่าไม่เป็นไปตามตัวเลขที่ตั้งเอาไว้ล่ะครับท่าน ครับ

แผนสำรองต่อไปวางไว้ยังไงครับธกส.

ว่าการที่ข้าวจะเข้าสู่ระบบตามเป้าหมายหรือไม่เนี่ย

แต่ว่าปัจจัยที่สำคัญก็คือปัจจัยในเรื่องของ
ความสามารถในการเก็บข้าวขึ้นยุ้งของพี่น้องชาวนา
กับการที่จะต้องเก็บตากข้าวให้แห้ง
เพราะว่าการเก็บข้าวในยุ้งเนี่ยจะต้องมีความชื้นไม่เกิน
ต้องตากข้าวให้แห้งคัดสิ่งเจือปนออก
อันนี้คือความสามารถตากข้าวแห้งแล้วก็มียุ้งข้าวเก็บ
แต่ปัจจัยสำคัญที่สองนะครับก็คือปัจจัยเรื่องราคาตลาด
คือกลไกตลาดทำงานในช่วงที่เกษตรกรเนี่ยรอการขายข้าว
ถ้ากลไกตลาดทำงานดีราคาข้าวค่อยๆทรงตัวแล้วก็สูงขึ้นเนี่ย
เกษตรกรอาจจะมีทางเลือกว่าเขาขายข้าวได้ราคาเป็นที่น่าพอใจ
ก็ไม่จำเป็นจะต้องนำข้าวขึ้นยุ้งฉางเพื่อรอการขายก็ได้

เพราะฉะนั้นการที่จะประเมินว่าปริมาณผลผลิตตามเป้าหมายหรือไม่นั้น

คือประเมินเรื่องกลไกตลาดทำงานได้ดีหรือไม่อย่างไรครับ
ครับท่านรองครับในเวลาจำกัดผมมีคำถามอีกสัก สองสาม ข้อ

นาบางคนบ่นว่าน้อยเกินไปหรือเปล่า

สองคืออันนี้ก็อาจจะเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงไป
เรื่องของการช่วยเหลือด้านสินเชื่อนะครับ
เรื่องของดอกเบี้ยบางคนบอกว่าพักชำระหนี้เนี่ย
แต่ว่าทำไมขยับสูงขึ้นมาประมาณสัก เจ็ด

ครับข้อแรกในเรื่องราคานี่ผมคิดว่าเป็นราคาที่เหมาะสมนะครับ
ที่เข้าโครงการแล้วเนี่ยนะครับได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาดโดยประมาณนี้นะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทเนี่ย
พี่น้องชาวนาก็สามารถใช้มาตรการนี้เพื่อรอการขายข้าว
ผมเรียนนะครับเพื่อรอการขายข้าวเมื่อราคาข้าวเนี่ยได้มีการมีกลไกตลาดทำงานแล้ว
ก็สามารถเลือกช่วงเวลาการขายข้าวได้นะครับ
ต่อกรณีคำถามที่สองเรื่องอัตราดอกเบี้ยผมเรียนว่ารัฐบาลมีมาตรการชัดเจนในปีนี้นะครับ
ซึ่งเรียนไปยังพี่น้องชาวนาครับ
ชาวนาเนี่ยปีนี้รัฐบาลเข้าช่วยได้หลายมาตรการทีเดียว
หนึ่งในมาตรการนั้นก็คือการพักชำระต้นเงินเป็นเวลาสองปี
ชาวนาที่มีเงินกู้กับทกศนะครับก็ไม่ต้องชำระต้นเงิน
ได้รับการพักชำระต้นเงินเป็นเวลาสองปี
ในระหว่างการพักต้นเงินสองปีเนี่ยรัฐบาลได้ลดดอกเบี้ยให้อีกนะครับจากอัตราปกติ
อัตราปกติเนี่ยสินเชื่อธกสก็ถือว่าต่ำอยู่แล้วก็คือร้อยละเจ็ด
รัฐบาลให้ธกสลดดอกเบี้ยอีกร้อยละ
ดังนั้นพี่น้องชาวนาที่เป็นหนี้เงินกู้เนี่ยได้รับการพักต้นเงินไม่ต้องชำระต้นเงินสองปี
ดอกเบี้ยชำระเพียงร้อยละสามเท่านั้นเองร้อยละสี่ครับโทษครับ
ก็คือรัฐบาลเนี่ยช่วยกันมาร้อยละสามนะครับ
เพราะงั้นเกษตรกรก็ชำระเพียงแค่ร้อยละ
อันนี้ก็จะเป็นมาตรการหนึ่งที่ทำให้พี่น้องชาวนาไม่ต้องเร่ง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
คือแนวทางในเบื้องต้นที่ได้มีการชี้แจงกันในช่วงนี้นั่นเองครับ ค่ะ